ผลพวงจากการที่รัฐบาลนั้นปรับเพิ่มภาษีบุหรี่

คนก็หันไปสูบยาเส้น

ล่าสุดรัฐบาลปรับเพิ่มภาษียาเส้น
คือคือถ้าคนทำอะไรมากขึ้น

เออต้องจ่ายเงินเพิ่มสามบาทต่อซอง
แต่ก็เป็นอยากให้คนเลิกสูบแหละ

อยากให้สุกกันเยอะมันก็มีผลกับสุขภาพแหละนะครับ

มีการปรับขึ้นทันทีโดยยาเส้นขนาดบรรจุ ยี่สิบถึงสามสิบ
กรัมต่อซองเพิ่มขึ้นจาก สิบ บาทเป็น สิบสาม บาทต่อซองนั่นคือเพิ่มขึ้น สาม บาทนะครับ
โดยยาเส้นซองเล็กขนาดบรรจุห้ากรัมขนาดไม่ถึงสิบกรัมเพิ่มขึ้นสองบาท นะฮะ
ก็เป็นเจ็ดบาทจากเดิมเนี่ยกรมเนี่ยเก็บภาษีขนาดสิบกรัม เดิมเนี่ยเสียห้าสตางค์ก็เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งบาท
ทำให้ราคามันปรับเพิ่มขึ้นเยอะหน่อยนะครับ ทางด้านของนายพัชระอนันตศิลป์อธิบดีกรมสรรพสามิตนะ
บอกว่าการปรับขึ้นภาษีนั้นจะทำให้กรมนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อปี
จากเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทนะครับเนื่องจากว่าปริมาณการบริโภคยาเส้นนั้นเพิ่มขึ้นมากเลย
จากปี ห้าเก้า เนี่ยเขาก็มีคนสูบยาเส้นสักประมาณ สิบสอง ล้านกิโลกรัม เพิ่มขึ้นมาปี หกสิบ เนี่ย ยี่สิบหก ล้านกิโลกรัม
เหตุผลก็คือการปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตบุหรี่ที่เริ่มขึ้นตั้งแต่กันยายนปี หกสิบ
แล้วคนก็แบบไม่ต้องสูบบุหรี่เข้าไปสูบยาเส้นแทน
นะเพราะว่าก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี หกสิบ และหลังจากที่มีการเพิ่มภาษีบุหรี่เนี่ย
เนื่องจากว่าบุหรี่ซองเนี่ยมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นก็หกสิบห้า อ่า หกสิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อซองแล้ว
ทำให้กรมสรรพสามิตรต้องปรับเพิ่มภาษียาเส้นอีก
เพื่อไปลดช่องว่างของราคาขายปลีกบุหรี่กับยาเส้นจากเดิมเนี่ยสามร้อยเท่าให้เหลือเพียงสิบเจ็ดเท่า
แล้วก็น่าจะทำให้ผู้บริโภคลดการสูบยาเส้นลงแล้วก็ไม่กลับไปสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้น
เพราะไม่ต้องการจะส่งเสริมให้ผู้บริโภคนั้นไปบริโภคสิ่งที่เป็นอันตรายนะครับ
แต่ก็ยืนยันว่าการปรับภาษียาเส้นนั้นไม่กระทบกับเกษตรกรที่เป็นคนปลูกพืชหรือผลผลิตชุมชนเพราะว่าผู้ผลิตรายเล็ก
ถ้ามีการขึ้นทะเบียนบ่มหั่นใบยาให้กับการยาสูบแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว
จะมีเฉพาะผู้ประกอบการรายใหญ่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แห่งที่มีผลกระทบเพราะว่าต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นนะครับ
สำหรับการขยายเวลาการปรับภาษีบุหรี่ออกไปอีกหนึ่งปีโดยเริ่มเก็บภาษีอัตราเดียวร้อยละสี่สิบ หนึ่งตุลาคมสองพัน
เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นปรับตัว ก็ทำให้การเก็บภาษีบุหรี่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น อาจจะได้มากกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ หกหมื่น ล้านบาททีเดียวนะครับ
ภาษีที่มาจากบุหรี่ยาเส้นเนี่ยเยอะมากนะต่อปีเนี่ยโอ้โหมหาศาลทีเดียวนะครับ